คุณผู้ชมคะเรื่องของการลงทะเบียนโครงการเราชนะค่ะ

สำหรับกลุ่มคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนไม่สามารถเข้าถึงอินเทอร์เน็ต

กุมภาพันธ์เป็นวันแรกก็มีหลายปัญหาที่เราเห็น
เรื่องของการเข่าแถวต่อคิวรอนานเรื่องของการจัดระบบจัดระเบียบนะคะ
วันนี้ทีมข่าวของเราได้เห็นภาพนี้
ที่มีการแชร์กันอยู่ในโลกโซเชียล
ได้มีการโพสต์คลิปนี้เอาไว้ค่ะ
แล้วก็มีข้อความบอกว่าโอ้โหน่าเห็นใจมาก
สองตายายป้อนข้าวกันแล้วนั่งตรงพื้น
รอลงทะเบียนโครงการเราชนะที่ธนาคารในจังหวัดกำแพงเพชร

คุณภาคภูมิคุณผู้ชมค่ะ
ใครได้เห็นคลิปนี้เนี่ยเห็นใจนะครับ

อาจจะเตรียมข้าวมาด้วยรู้ว่ารอนานอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วก็ในเฟซบุ๊คที่โพสต์คลิปนี้เอาไว้
เขามีข้อความบอกว่าเพราะชีวิตคนมันเลือกเกิดไม่ได้
สงสารตากับยายจังมาลงทะเบียนเยียวยาออกจากบ้านเที่ยงคืน
มาถึงธนาคารตีสี่ตังค์ไม่มีสักบาท
หวังจะได้เงิน เจ็ดพัน แฮชแท็กเราชนะและมีเครื่องหมายคำถามต่อท้ายนะคะ

คือคงกล่าวว่าจะได้คิวแรกใช่ไหม
นั่นน่ะสิคะ ทีมข่าวของเราก็เลยตรวจสอบให้นะคะ ครับ
เพราะว่าคลิปนี้คนพูดถึงกันเยอะมากจริงค่ะ
แต่นี่รู้สึกจะมีเจ้าหน้าที่ธนาคารมาเห็นแล้วมาช่วยดู
เดี๋ยวเรามีรายละเอียดเล่าให้ฟังหมดเลยนะคะ
ทีมข่าวของเราไปที่บ้านทรัพย์มะนาวตำบลวังไซอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชร
สองตายายเนี่ยค่ะตามคลิปเมื่อสักครู่นี้

ใช่ค่ะไปเจอแล้วนะคะคือรถเสีย
ซ่อมรถกันอยู่รถเสียแล้วทีมข่าวไปเจอพร้อมกับเจ้าหน้าที่ด้วย

ระหว่างทางเลยคุณตาคุณยายขึ้นรถเถอะเดี๋ยวไปส่งดีกว่า
ก็เลยพาขึ้นรถกระบะนะคะเพราะว่าเห็นกำลังซ่อมรถกันอยู่อะ

โอ้โห นี่ค่ะ ทีนี้ค่ะก็เลยไปถึงบ้านของคุณตาคุณยายนะคะ
ไปส่งถึงบ้านเลยตอนแรกมาซาเล้งกันแบบนี้นะ
คุณยายขึ้นคันนู้นไป ครับ ใช่ค่ะ ไปถึงบ้านเขาก็อยู่กันสองคนค่ะ
ไม่ได้เป็นตายายเป็นแม่ลูกกัน ตรวจสอบแล้วเป็นแม่ลูกกันนะคะคุณผู้ชมคะ อ้าว
ดูอายุเหมือนจะจะเป็นสามีภรรยาเป็นคุณตาคุณ
แต่คุณแม่อายุแปดสิบเอ็ดลูกชายอายุหกสิบ
แต่ดูภาพตามคลิปผิวเผินนึกว่าเป็นตายายเป็นสามีภรรยากันแต่จริงแล้ว
แม่ลูกนะคะ แล้วที่บ้านก็อยู่กันสองคนแม่ลูก มีสุนัขอีกหนึ่งตัวค่ะ คุณแม่ชื่อว่านางน้อยเอี่ยมสะอาดอายุแปดสิบเอ็ดนะคะ แม่ลูกนะฮะ ครับ อืม
นี่ลูกชายนี่ฮะ ลูกชายชื่อว่านายจำเนียนเอี่ยมสะอาดอายุหกสิบสองค่ะ ครับ
ตัวลูกชายบอกว่าโอ้โหคุณแม่เนี่ยแปดสิบเอ็ดแล้วสายตาฝ้าฟางมองอะไรไม่เห็นแล้ว
ไม่มีโทรศัพท์สมาร์ทโฟนลงทะเบียนโครงการเราชนะไม่ได้
ก็เลยพาแม่ไปลงทะเบียนที่ธนาคารกรุงไทยสาขาท่ามะเขือคลองขลุง
ก็หวังจะนำเงินมาซื้ออาหารกินอยู่ในชีวิตประจำวัน
ประเด็นคือแม่ลูกคู่นี้ไปมาสองวันแล้วนะคะ
ตั้งแต่วันแรกอะค่ะสิบห้า สิบหก สองวันไม่ได้คิวไม่ทันคิว
ไปตั้งแต่เที่ยงคืนอะเที่ยงคืนที่ผ่านมาแล้วไปถึงตีสี่วันนี้

ไปถึงตีสี่ไปเลยรถจักรยานยนต์พ่วงข้างไปกับสองแม่ลูก
คือธนาคารเนี่ยห่างจากบ้านสามสิบห้ากิโลอืม
ไปถึงเกือบเกือบตีสี่ห่อข้าวอะไรไปด้วย
เหมือนที่คุณภาคภูมิบอกก็กลัวว่าจะรอนานจะหิว
ห่อข้าวเอาผ้าห่มเอาอะไรไปกะว่าเนี่ยก็ไปนั่งรอกันนะคะ

ทีมข่าวก็เลยถามว่าไปมาสองวันแล้ววัน
วันที่สามตกลงวันนี้ได้คิวไหมได้ลงทะเบียนไหม

ใช่ ถูกถูกสามสิบห้ากิโล สามสิบกว่ากิโล
แต่มันก็ใช้เวลานานนะสำหรับจักรยานยนต์พ่วงข้างแล้วคนสูงอายุไปกันสองคน ค่ะ
สุดท้ายวันนี้แม่ลูกคู่นี้บอกว่าเจ้าหน้าที่ธนาคารให้ลงทะเบียนเป็นคิวแรกเลยค่ะ
แล้วเจ้าหน้าที่ธนาคารก็ดูแลดีมากนะคะ
ลงทะเบียนเสร็จก็ขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้างกลับบ้านกันเลย
แต่ระหว่างทางรถเสียแล้วก็บังเอิญเนี่ยมีคนในพื้นที่ไปช่วยซ่อม
และทีมข่าวกับเจ้าหน้าที่ก็ไปเจอพอดีก็เลยช่วยนำขึ้นรถแล้วก็ไปส่งที่บ้านค่ะ
หลัดอบตวังไซค่ะนายทองปานโตอ่อนบอกว่า

ก็คิดอยู่เอ๊ะคนในพื้นที่ของเราหรือเปล่า
ก็ให้ผู้ใหญ่บ้านตรวจสอบข้อมูลปรากฏว่าเอาคนในพื้นที่จริง
ก็เลยขับรถจะไปเยี่ยมที่บ้านระหว่างทางก็ไปเจอ

ก็เลยรับขึ้นรถกลับบ้านมาพร้อมกัน
แล้วก็ถามไทยสารทุกข์สุขดิบว่าเป็นยังไง
บ้านที่อยู่เป็นยังไงอันนี้อบตประหลัดอบตวังใส่ครับ
กับเจ้าหน้าที่นะคะก็เลยรับกลับมา

ก็คือลูกเขาก็สร้างให้ลูกเองไปอยู่ต่างจังหวัดนะคะ
ก็จะมีพี่น้องอยู่บ้านใกล้กันคอยดูแลค่ะ
แต่แม่ลูกคู่นี้เขาก็อยู่กันสองคนที่บ้านหลังนี้นะคะ
แล้วก็มีสุนัขหนึ่งตัวก็บ้านก็อย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ
แต่วันนี้ก็ได้ลงทะเบียนแล้วล่ะครับ